เพราะว่าใกล้จะปิดโทรเมนต์แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นพิธีปิดการแข่งขันนะครับ
เราก็อยากจะพูดถึงผลงานของทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกวาดไปอีกแปดเหรียญทองครับไม่มากไม่น้อย
ก็ทำให้ปิดจ๊อปที่ เก้าสิบสอง เหรียญทองก่อนณขณะนี้นะครับ
จบที่ตอนนี้อันดับสามนะครับของตาราง
ด้วยผลงานโดยรวมเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า
เรานั้นอาจจะยังสอบไม่ผ่านตามเป้าหมายที่ประเมินเอาไว้
ทั้งสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาเอง
รวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยคงต้องมาแก้ไขกันต่อนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการแยกเฉพาะกีฬาสากลที่มีการแข่งขันในโอลิมปิก
นะครับเหรียญที่ออกมาเราก็ยังเป็นรองทั้งฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะครับ
ต้องมาตั้งคำถามกันว่าหลังจากนี้จะพัฒนาทีมยังไงต่อ
เพื่อมองถึงโอลิปิกเกมแล้วก็ซีเกมในอีกสองปี
ข้างหน้าที่เวียดนามเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวติดตามได้จากผลงานของทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมาครับ

แล้วก็ชายทีมเดี่ยวที่แข่งแบบพบกันหมด
ไทยก็เล่นเกมสุดท้ายเจอกับเวียดนาม

ทัพตะกร่อไทยชนะไปสองเซตรวดครับ

ก็ชนะรวดสี่นัดแบบไม่เสียเซตด้วยครับคว้าเหรียญทองไปครอง
ก็ตั้งเป้าไว้สามเหรียญทองนะครับก่อนหน้านี้สำหรับตะก้อแล้วก็ทำได้หมดครับ
ส่วนสนุกเกอร์ชายรอบชิงนุกสากลครับ
ปรากฏว่านุกสากลออกคิวได้ดีเลย
ชนะไปสี่ต่อสองเฟรมก็คว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ
นักกีฬาไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงคือน้องบุ๊คครับนพรุษเหมพมร
พบกับนักกีฬาจากฟิลิปปินส์ปรากฏว่า น้องบุ๊กนะครับเฉือนชนะไปสามต่อสองเซต
โชลีลาครับทำแต้มได้ เก้าสิบสี่จุดห้า คะแนนขณะที่ฉัตรเฉลิมฉายวิโรจน์วิทย์อีกหนึ่งนักกีฬาไทยนั้นทำได้ แปดสิบเก้าจุดห้า คะแนนคว้าเหรียญเงินครับ
ดูฟุตบอลชายกันหน่อยครับรอบชิงครับเราไปไม่ถึงต้องดูว่าเวียดนามจะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า
เจอกับอินโดนีเซียทีมที่เอาชนะเรามาได้ในรอบแรกนะครับ อยู่ในสายเดียวกับเราครับเวียดนามนำหนึ่งศูนย์ครับ
จากการโมงของดอนวันเห่าครับนาทีสามสิบเก้า จากนั้นครึ่งหลังนาทีหกสิบเวียดนามเนี่ยมานำ สองศูนย์ นะครับ
จับบอลไม่อยู่แล้วปล่อยมาลูกนี้กลายเป็นดีครับยิงแถวสองเติมขึ้นมาของโดฮงยุงครับ และนาทีเจ็ดสิบสามดอมันเฮาครับยิงประตูที่สามให้กับเวียดนามนำห่าง สามศูนย์ หลังจากนั้นเนี่ย
มีช็อตเด็ดด้วยนะครับว่าปาฮังซอโค้ชของเวียดนามโดนใบแดงจากการไปเถียงผู้ตัดสินครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเวียดนามก็ทำได้ครับปิดเกมชนะอินโดไปขาดร้อยสามศูนย์คว้าแชมป์ซีเกมสมัยแรกนะครับ
นับตั้งแต่รวมชาติได้คือนับเป็นเวียดนามเดี่ยวนะครับเพิ่งได้แชมป์ครั้งแรกนี่แหละครับ
และถือเป็นแชมป์สมัยสองนะครับถ้าครั้งแรกนับในนามเวียดนามใต้ด้วย
เมื่อหกสิบปีที่แล้วเลยนะครับตอนที่เวียดนามเป็นแชมป์ซีเกมในนามเวียดนามใต้
ก็ถือเป็นยุคทองของบอลเวียดนามจริงเลยครับ
ไม่มีปัญหาแล้วนะครับที่สองเวียดนามนะครับ

เมื่อวานนี้กวาดมาได้จากมวยปล้ำทำให้แซงไทยไป
พูดถึงกีฬาที่เขาได้เหรียญเยอะกันหน่อยครับ
แล้วก็ไทยเนี่ยเก้าสิบสองทองนะครับจบที่สามแน่นอนแล้วนะครับ
ที่สี่เป็นอินโดนีเซียเจ็ดสิบสองทองครับ
ที่ห้ามาเลเซียห้าสิบห้าทองวัน
จะเป็นวิธีปิดการแข่งขันที่เมืองคลากนะครับสรุปเหรียญของไทยแยกชนิดกีฬาครับ
ที่ได้มาเพิ่มนะครับแปดเหรียญทองเมื่อวานจักรยานสองยิงเป้าบีสนุกเกอร์ตะกร้อ
กรีธายูยิสูแล้วก็อีสปอร์ตเนี่ยได้มาอีกอย่างละหนึ่งเหรียญทองครับ
คุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็บอกนะครับภาพรวมในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้
เท่าที่ดูก็พยายามกันเต็มที่ทุกคนแหละครับเพื่อทำผลงานให้ดีที่สุด
แต่ว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ไม่ได้เหรียญทองกลับมา
ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องกลับมานั่งวิเคราะห์นะครับแล้วก็แก้ปัญหากันแต่สมาคม
เพื่อปรับเตรียมเอาไว้ในอีกสองปีข้างหน้าที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพ
โดยจะมีคณะกรรมการโอลิมปิกและการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมช่วยสมาคมในเรื่องตรงนี้ครับ
นั่นก็คือบาสเก็ตบอลนะครับล่าสุดผู้หญิงพัฒนาขึ้นมาแล้วชนะทีมไทยได้ด้วย
ฟิลิปปินส์ชนะทีมไทยทั้งบาสชายแล้วก็บาสหญิงนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
เก็ตบอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยแรกในบ้านของตัวเองนะครับ
หลังเอาชนะทีมชาติไทยไปแบบสุดมันครับ การแข่งขันบาส
สองพันสิบเก้า ที่ มอลล์ ออฟ เอเชีย นักแม่นห่วง
สาวไทยทำผลงานได้ตามมาตรฐาน หลังสามารถเข้าชิง
ชนะเลิศได้ทั้งทีมชายและหญิง แต่ต้องพบศึกหนักเจอ
กับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ทั้งคู่ ทีมหญิงไทยเจ้าของแชมป์
ห้าสมัยและรองแชมป์เก่าเป็นฝ่ายลงสนามก่อน แต่ออก
สตาร์ทไม่ดีเป็นฝ่ายไล่ตามตลอด สาวไทยยังใจสู้ทำ
แต้มไล่ตามก่อนจบสองควอเตอร์แรกฟิลิปปินส์นำ
สิบห้าต่อสี่สิบสาม เข้าสู่สองควอเตอร์หลังแม่นห่วง
สาวไทยถูกฟิลิปปินส์ทำแต้มหนีห่างก่อนที่เจ้าภาพ
จะนำแบบม้วนเดียวจบทีมไทยแพ้ไปเจ็ดสิบเอ็ดต่อ
เก้าสิบเอ็ด คะแนน ฟิลิปปินส์สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ได้
เป็นครั้งแรก ส่วนทีมไทยอกหักเป็นรองแชมป์สองสมัย
ติด หลังจบการแข่งขันทีมหญิงเฮียต่ายนิพนธ์ชวลิต
มนเทียนนายกสมาคมกีฬาบาสเก็ตบอลแห่งประเทศไทย
เผยถึงปัญหาการแข่งขันบาสในซีเกมว่า เวลาพบกับ
เจ้าภาพมักจะมีปัญหาเรื่องของการตัดสิน แต่ยอมรับว่า
วันนี้นักกีฬาไทยเล่นผิดฟอร์มไป ถ้าไม่มีเจ้าภาพ
เราไม่กลัวนะ นะครับเที่ยวที่แล้วที่ที่มาเลเซียเนี่ยเราก็
นำมาเลมาตลอด แต่ว่าพอ quarter สี่เนี่ยฟาวเก้าศูนย์เลย
นะครับยิงลูกโทษอย่างเดียวเราแพ้ตรงนั้น อันนี้เขาเริ่มแรก
Quarter แรก quarter สองเลยนะครับก็ก็สุดเป็น
นะครับต้องขอโทษด้วย ขณะที่ทีมชายไทยเข้าชิงชนะเลิศในซีเกมส์เป็น
ครั้งแรกในรอบหกปีหนุ่มไทยพยายามสู้เต็มที่แต่ต้าน
ทานความแข็งแกร่งของฟิลิปปินส์ไม่ไหว แพ้ไป แปด
สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบห้า คะแนน เกมนี้ไทเลอร์แลม
ทำแต้มได้สูงสุดถึง สามสิบสาม แต้ม ฟิลิปปินส์
คว้าแชมป์ สิบสาม สมัยติด และเป็นแชมป์ สิบแปด สมัยจาก
ยี่สิบ ครั้ง ส่วนทีมไทยยังต้องรอแชมป์ครั้งแรกในซี
เกมส์ต่อไป ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์